เอาไปดูเมื่อวานี้จำได้ไหมเรื่องของ
จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่สงขลา
ที่ปิดล้อมที่มีการเจรจา

ต้องมีการวิสามันผู้ก่อความไม่สงบ

อีกคนนึงที่ซ่อนตัวอยู่
หลบอยู่ทนได้สิบกว่าชั่วโมง

ถูกวิสามันไปแล้วเพราะว่าต่อสู้

ผู้นำศาสนาเข้าไปรับตัวคนนี้ครับ

ความไม่สงบระดับปฏิบัติการนะครับ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคนสุดท้าย
อยู่ในพื้นที่หมู่หกบ้านท่าชมวงตะบนบ้านนาอำเภอจนะจังหวัดสงขลา
ซึ่งนายจีรศักดิ์นะครับถูกยิงได้รับบาดเจ็บ
แม้เจ้าหน้าที่จะให้ผู้นำท้องถิ่นผู้นำศาสนาที่เขาเคารพนับถือ
มาช่วยกันเกลี้ยกล่อมนะฮะ
เจ้าหน้าที่กระจายกำลังกันปิดล้อมด้วยนะครับ
บริเวณโดยรอบเวลาผ่านไปกว่าสิบชั่วโมง
นายจิรศักดิ์ยอมเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เช้าตรู่เมื่อวานนี้จำได้ไหมฮะ
ต่อเนื่องเรื่อยมาต่อเนื่องเรื่อยมา
เจ้าหน้าที่เข้าปิดล้อมในบ้านหลังหนึ่ง
พื้นที่บ้านโคกเค็ดหมู่หกตำบลบ้านนาอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานี่แหละฮะ

หลังจากได้รายงานบอกว่ามีกลุ่มแนวร่วมระดับปฏิบัติการนะ

ขณะเดียวกันก็เชิญผู้นำศาสนาผู้นำชุมชน
อย่างที่ผมบอกมาช่วยกันหน่อยมาช่วยกันเกลี้ยกล่อม

พยายามยิงฝ่าวงล้อมจะเปิดทางหนีให้ได้ครับ

พบร่างผู้ต้องหาตามหมายจับเสียชีวิตสามศพ

มีนายศรัทธาอาแวร์อายุสามสิบสามปีมีหมายจับปวิอาญาเก้าหมาย
โอ้โห นายสุรินกาเสงอายุยี่สิบหกปีมีหมายจับปวิอาญาหกหมายไม่แพ้กัน
แล้วก็ศพนายอดินันดอล้ออายุยี่สิบแปดปี
ส่วนนายจิลศักดิ์เพ็งล้อที่เราเห็นไปตอนต้น
ผู้ต้องหาที่มอบตัวเนี่ยมีหมายจับปวิอาญาแปดหมายครับ ค่ะ
นะฮะก็ถือว่าเป็นคนที่ทางการต้องการตัวแหละ

นอกจากนี้ยังพบปืนในที่เกิดเหตุนะครับ
เบื้องต้นสามกระบอกเป็นปืนไรเฟิลซุ่มยิงระยะไกลหนึ่งกระบอก
ปืนพกลูกโม่ขนาดจุดสามแปดอีกหนึ่งกระบอก

เคยใช้ก่อเหตุที่ไหนมาบ้าง
พันเอกอิสราจันทะกระยอมนะครับ
ท่านผู้บังคับการกองกำลังทหารพราน

ทางการเนี่ยได้เบาะแสว่าพวกเขาเหล่านี้เข้ามากบดานนะครับ
ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา ค่ะ
พอแน่ชัดแล้วก็เลยสนที่กำลังกันเข้าพื้นที่
แต่ปรากฏว่ากลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ
ที่ซ่อนตัวอยู่บนชั้นสองของโรงเรียนตาดีกานูรุนอีมานนะครับ
ใกล้กับมัศยิตโคเค็ดไหวตัว
ไหวตัวครับพวกเขาเปิดฉากยิงใส่เจ้าหน้าที่
เพื่อเปิดทางหนีจึงเกิดปะทะกันขึ้น
เจ้าหน้าที่จำเป็นต้องตอบโต้ครับ
สำหรับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบกลุ่มนี้คาดว่า
อาจจะหลบหนีการกดดันมาจากพื้นที่อื่น
หรือไม่ก็มานัดประชุมกันหรือเปล่า

และอาวุธที่พบนะครับคุณผู้ชมครับ
ไอ้ไรเฟิลซุ่มยิงระยะไกลพร้อมกล้องเลงเรมิงตันเจ็ดร้อยนั้นเนี่ย

อนุภาพร้ายแรงยิงระยะทำการนะครับเป็นกิโลเมตร
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับ
ทั้งการลาดตระเวนและการเข้าตรวจสอบ
และปิดล้อมในพื้นที่ต้องสงสัย

พอตกเย็นคิดว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องกัน

ตั้งใจไปหาปลาแต่ไปเหยียบกับระเบิด
ระเบิดนั้นเนี่ยคาดว่าผู้ก่อความไม่สงบเคสที่พี่เล่าเนี่ยแหละน่าจะเอามาวางไว้

ปรากฏว่านี่ใช้คำว่าชาวบ้านเนี่ยถึงคราวเคราะห์นะคะ
ซวยไปด้วยเลยค่ะคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าตอนนี้ชาวบ้านท่านนี้เนี่ย
ตั้งใจจะไปหาปลาแต่กลายเป็นว่าไปเหยียบกับระเบิดเจ็บสาหัสนะคะ
ดูสภาพค่ะทานโทษนะคะขาขวาขาดตั้งแต่หัวเข่าไปถึงท่อนล่าง
แขนเนี่ยโอ้โหเวอะเลยนะคะ ผู้บาดเจ็บรายนี้ชื่อว่าคุณสุทธิศักดิ์
หมีเสนอายุสี่สิบสี่ปีค่ะคุณผู้ชมช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยท่านออกไปหาปลา
แล้วก็ปรากฏว่าอย่างที่บอกไปไปเหยียบกับระเบิดที่คนร้ายเนี่ย
ลอบเอามาวางไว้ สุดท้ายเจ็บสาหัสค่ะนะคะ ทีนี้ตอนที่เกิดเหตุแล้วเนี่ย
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงพอเห็นเหตุการณ์รีบเลยค่ะไปช่วยคุณสุธิศักดิ์เนี่ย
อุ้มขึ้นรถ ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์เมื่อสักครู่เห็นไหมฮะ ไปส่งที่โรงพยาบาล จะนะ นี่ค่ะ จังหวะนี้ค่ะอืม อ่า นี่นี่นี่นี่นี่
ต้องอุ้มขึ้นรถมอเตอร์ไซค์คือจะมารอกู้ภัยเนี่ยคือน่าจะไม่ทันนะคะเสียเลือดเยอะมาก
อาการค่อนข้างสาหัส อาการสาหัสมากนะคะเนี่ยค่ะให้คุณหมอช่วยชีวิตเป็นการด่วนนะคะคุณผู้ชม
ส่วนหน่วยงานด้านความมั่นคงเนี่ยตอนที่เกิดเหตุเนี่ยจุดที่ชาวบ้านท่านนี้คุณสุทธิศักดิ์เนี่ยไปหาปลาเนี่ย
ห่างจากจุดแรกที่เกิดเหตุการณ์ไม่สงบเนี่ยไปสัก สี่ถึงห้า กิโลเมตรในพื้นที่อำเภอจะนะเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นหน่วยงานด้านความมั่นคงก็เลยไปควบคุมพื้นที่บริเวณดังกล่าว
จะมีเคสนี้แบบนี้อีกหรือเปล่าที่กลุ่มผู้ก่อความไม่สงบเนี่ยไปวางกับดักระเบิดไว้ตั้งใจ
แก้แค้นเจ้าหน้าที่ แล้วประชาชนคนทั่วไปอาจจะไปสวยเหยียบไปอีกหรือเปล่า นะคะ อืม อืม ก็ต้องจับตาดูนะฮะเราเปลี่ยนอารมณ์